สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
ตอนที่แล้วผมพาคุณผู้ชมไปล่องเรือเที่ยวบึงทุ่งสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีริขัน
พาไปชมดอกบัวหลวงสวยชิมเม็ดบัวสด
แล้วก็พาลุยน้ำไปเก็บหน่อทูบฤษีเพื่อมาทำอาหาร
แต่มีแค่ผักอย่างเดียวมันก็จะทำอาหารพอซะที่ไหนล่ะครับ
ผมก็เลยขอพี่แก้มว่าอยากจะชิมปลาสดซะหน่อย
แม่พี่แก้มก็เลยติดลอบดักปลาใส่เรือมาด้วยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่จุดที่ต้องวางรอบดักปลาได้แล้วนะครับ

จะดูเหมือนช่องทางปลาที่ว่ามัน

ส่วนใหญ่ปลาที่นี่ตักได้มีปลาอะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับปลาสลิดปลาช่อนอะไรเนี่ย
แล้วอย่างรอบอันนี้ปลามันเข้าทางไหนฮะ
นี่นะครับเราจะมีงาอยู่สองอันนะครับ

งาหน้านี่ฟางหน่อยเหมือนลอก ให้มันเข้างาหน้าไปก่อนเออ

คิวผมบ้างแล้วที่ผมจะเอางาแรกนะฮะเอาไว้ข้างนอก

เพิ่งเคยวางลอบดักปลาเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ
ไม่รู้ว่ามันจะมีโชคกับเขาหรือเปล่า

ก็ไปล่องเรือชมบึงอยู่ชั่วโมงกว่า

เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาไปกินหรือเปล่า
ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เราวางรอบไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวเรามากู้ดูว่าจะได้ปลาไหมนะครับผม
วันนี้จะมีเมนูอะไรให้เราทานบ้าง

หลังจากที่เราไปเก็บหน่อทูบฤาษี
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนของการทำอาหารแล้วนะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำแม่ครัวมือฉมัง
ของที่สามร้อยยอดก่อนเลยกับแม่ปุ๊

ปลาทอดแล้วก็แกงส้มหน่อทูบฤาษี ทอดปลาก่อน ก่อนอื่นคือต้องทอดก่อนเลยใช่ไหมอันนี้คือปลานิลนะฮะคุณ
ครับ วัตถุดิบข้างหน้านี้เพื่อที่จะเอามาตำพริกแกงของแกงส้ม
ระหว่างรอทอดปลานี่เราทำอะไรได้บ้างฮะ

เมื่อกี้คุณแม่สอนว่าหั่นเฉียงนะคุณผู้ชมครับ

เมนูที่สองครับกับเมนูหน่อทูบฤาษีผัดน้ำมันหอย

น้ำมันกระเทียมน้ำมันหอยแล้วก็ธูปฤาษีครับ

เดี๋ยวผมจะเริ่มจากแกงส้มหน่อทูบฤาษีใส่กะทินะครับ
ตัวทูบฤาษีเองเขามีความแบบซึมซับดูดน้ำแกงส้มเข้าไป
เวลากัดอะผมว่านะ กรอบแล้วก็แบบต้องชิมอันนี้ผมยังไม่รู้

เมนูต่อไปธูปฤาษีผัดน้ำมันหอย

เป็นเมนูหน่อทูบฤาษีผัดน้ำปลากับหมูสับ
มันมีความเค็มนำอะเนาะมันจะเค็มกว่านี้
ถ้าจัดอันดับผมว่าหนึ่ง สอง สาม
สำหรับคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากจะมาก็ search เลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปทำอะไรอีก
อย่าลืมติดตามนะครับในสบัดทั่วไทยนะครับ
วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผ